อ้าววันนี้ที่ชาว แม่น้ำบางประกง
บางทีก็เจอปาโลมาปาโลมาจะมาไหว้บ่อยเหมือนกันนะ
ตรงวรธรเข้าใจแต่จราเข้มาเหมือนกัน
จราเข้แถวนั้นมันน่าจะมีฟาร์มจราเข้เยอะ
น้ำมันเยอะตอนนี้เนอะ
ตอนนี้น้ำมันท่วมเราดูแต่มาบอกพวกเราหน่อยว่า
เช้ามาน้ำขึ้นสองอืม

ก็มีกันเยอะแถวแถวบางประกง

ตอนนี้เออแถวนั้นเป็นฟาร์มสิงโตขาว

ฉันมีเวลาฉันเหนื่อยอยู่สองวันวันนี้ฉันมีแรงแล้ว นะ ผมขอจระเข้ออกเลย
วันนี้เธอไม่ได้แอ้มฉันหรอก เพราะวันนี้ฉันมีแรงปะทะ
สิ อืม แต่มันคงกัดคนไม่เป็นแล้วมั้ง ไหนนี่ไงเคเห็นไหมล่ะ ว่ายนะ เออเอาไม่กัดเลยกันคุณลองเอาขายื่นลงไปสิ อืม
มันจะกัดคนเป็นอยู่ มันไม่ใช่จระเข้ธรรมชาติมันจระเข้กินกินเลี้ยงหรือเปล่า จะกัดคนไม่เป็นได้ไงมันกัดสิ อ้าวเวลามันไม่มีอะไรกินนะมันก็หิวไงมันก็ต้องกินไงเวลามันหลุดออกมา แต่ถ้าอยู่แถวนั้นถ้าสม

อยู่ในฟาร์มมันก็คนเลี้ยงมันไง

ใช่แต่พอมันออกมาอยู่ตรงนี้มันหิวมันก็งับนะผมว่า

พายอยู่ดู เออ หายเลยอะ

เนี่ยจริงมันเป็นจราเข้เลี้ยงนี่แหละ

แต่สัญชาติยานของจราเข้เนาะยังไงมันก็ดุอะแม่

มันกินของกินสดเลยอะ

เขาลงเรือของชาวบ้านไปสำรวจ

มันก็ลอยคอแบบว่าคอยอยู่เลยอะ

เือกแล้วก็รอยเท้าของจราเข้บริเวณป่าจากคลองที่เชื่อม

น่าจะเป็นรังของจราเข้ดังกล่าวครับ
หัวหน้าชุดปฏิบัติการหน่วยกู้ภัยเขาบอกว่า

เอ้าใครจะไปคิดว่าเป็นหุ่นยนต์แล้วบังคับ

ก็ไปลงไปตรวจซะก็เจอแล้วไง ใช่ไหม

ฉันฟื้นละหนุ่มฉันจะไม่ยอมให้เธอย่ำยี

คนก็บอกหนุ่มย่ำยีฉันฉันจะไม่ยอมให้คนย่ำยี

ไม่อ่านแล้วไปหาอ่านเอาข่าวจราเข้ลอยน้ำเหนื่อยเหนื่อยเธอ
เอาเป็นว่าจราเข้เนี่ยตอนนี้มันมีอยู่ไม่รู้หลุดออกมาหรือเปล่า
สรุปจับไหม ถูกไหมกำลังวางแผนจะจับกัน
อยู่ถูกไหม ใช่ไหม ก็เขาไปดูกันนะว่าเป็นจระเข้จริงๆแค่นั้นเรามันหลุดออกมาแค่ไหน ไม่ก็ต้องวางแผนจับเพราะว่ามาปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ มีสามตัวคุณแม่ หนึ่งจุดห้ากับสองเมตร สามตัว

ตัวใหญ่ที่สุดเนี่ย เขาอยู่ สามเมตรตัวใหญ่นะ สามเมตรเขตใครเนี่ยไหม เขตหนึ่งเขตหนึ่ง สามเมตรนี่สูงยาว

เกิดมีอะไรเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ช่วยกันยับยั้งก่อนที่คุณจะพูดออกมา
แต่เวลาอีกรายการของคุณไม่มีใครช่วยคุณยับยั้งนะ
หนุ่มแม่เรื่องอีแว้ง

ขอให้คนทั้งประเทศเรียกอีหนุ่มว่าอีแว้ง

แล้วก็ถ้าเกิดว่าช่างมันช่างมันอย่างนี้ไง

คือคนดูเนี่ยเขาตัดสินได้เนี่ยเขาส่งมาในทวิตเตอร์ใช่ไหม

ยังยังยังยังปัดรังแคให้จบก่อน

คือพ่นสเปรย์มาแข็งก็เลยลื้อผม

ที่เป็นเรื่องอื่นจะว่าดีฉันทำอะไรดีจะไม่พูด
สมัคร OnlyFans เธอพูดออกทีวีไปพูดไปได้ยังไงก่อน แต่ว่าพี่พี่ไม่ได้ไอ้นี่ ไอ้คำว่าฉันทำอะไรดีๆไหนบอกที่อะไรบ้าง เหรออะไร มันเยอะอยู่ความดีของฉันน่ะ